กับละครเรื่องนี้ดีกว่าซุปตาสอง
บอกเลยเรื่องนี้แค่ชื่อเรื่องเนี่ยก็ต้องรวมซุปเปอร์สตาร์เอาไว้
ก็ต้องติดตามกันคุณผู้ชมค่ะ
ของพี่เคนธีรเดชนี่แหละเป็นผู้กำกับนั่นเอง
บอกเลยชั่วโมงนี้พี่เคนรับบทนะคะเป็นผู้กำกับจรสับเป็ดค่ะ
โดยยอมเลื่อนคิวบินไปพักผ่อนที่ประเทศญี่ปุ่นไง
หลายคนคงทราบพี่เคนมีบ้านใช่ถูกต้องค่ะทุ่มเวลาทั้งหมด
โดยล่าสุดเนี่ยพี่เคนพี่หน่อยนะทำเซอร์ไพรส์ค่ะด้วยการคว้าพี่เชอรี่เขมอับสอนค่ะ
นางเอกคู่ขวัญของพี่เคนเนี่ยกลับมาโชว์ฝีมือการแสดงอีกครั้งหนึ่ง
แต่บทบาทจะเป็นอย่างไรพี่เคนบอกค่ะเดี๋ยวให้รอลุ้นในละครอีกทีก็แล้วกัน

พูดถึงนางเอกของพี่เคนค่ะก็นึกถึงนางเอกวัยสรุ่นคนหนึ่งละกัน
คนนี้เลยนะคะหลายคนรู้จักกันอย่างดี

ใช่ไหม รักลุงไหมใช่ไหมเออนะคะ ตอนนั้นค่ะพลอยมนเนี่ยกำลังมาแรงค่ะ รักลุงไหม
มีทั้งละครนะพรีเซนเตอร์จองตัวเพียบเลย
แต่จู่ค่ะเธอก็หายตัวนะไปแบบไร้เหตุผล
นานถึงสองปีเต็มล่าสุดเนี่ยได้เจอตัวแล้วนะ
เจอตัวเธอในงานบวงสวงโปรเจกต์ละครใหม่ค่ะ
พลอยเมินเนี่ยเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ว่าที่ต้องพักงานด่วนเนี่ยเพราะว่าป่วยเป็นโรคเบลพาซี่
เบลพาซี่เนี่ยเป็นเรื่องของโรคที่หน้าเบี้ยวไปเลยครึ่งซี่
เออดูแบบว่าน่าเป็นห่วงเหมือนกันเนาะ

ซึ่งเกิดจากการโหมงานหนักค่ะพักผ่อนน้อยภูมิตก
ต้องรักษาตัวและพอหายดีก็กลับมาทำงานเล่นละครอีกครั้งค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงน้องพลอยมนต์กันนิดนึงนะคะ
พลอยป่วยด้วยเป็นเบลพาวซีที่ทุกคนอาจจะไม่ค่อยรู้
เพราะว่าก็ยังใช้ชีวิตปกติอะค่ะแต่ก็พอหายแล้วปุ๊บ
ก็เอาเรื่องราวนี้ออกมาพูดแล้วกลายเป็นว่าเหมือนมีทุกคนแบบหลายคนเป็น
มันเกิดจากการที่เราพักผ่อนน้อยแล้วก็อาจจะความเครียดด้วย
ภูมิคุ้มกันต่ำเป็นงูสวัสดิ์ด้วยโหตอนนั้นคือแบบคือพอรุมเราอะ
ภูมิมันตกอะเนาะโรคนู้นโรคนี้มันก็มาเต็มไปหมดเลย
ใช่ตอนนี้ก็ดีขึ้นมาก

ขอให้น้องแข็งแรงขึ้นเร็วก็แล้วกันนะการดูแลตัวเองดีที่สุดนะคะ
อยู่ในวงการบันเทิงบางคนมันก็โหมงานหนักไงแต่ต้องพักผ่อนนะจ๊ะ
น่ากลัวนะโรคแบบหน้าเบี้ยวไปครึ่งซี่
คือน้องเล่าให้ฟังว่าจริงไม่มีอะไรเลย
ตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกว่าตัวชาแล้วก็หลังจากนั้นคือนอนนิ่งไปหนึ่งเดือนเต็มเลย

นะคะก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ